ก่อนที่จะให้ชมใครที่รักหมารักแมวทำใจดีเอาไว้ก่อน
ภาพมันสะเทือนใจมากมีคนไปเจอว่าบ้านหลังหนึ่ง
มีคนเขาปล่อยให้หมาแมวสู้ผอมบางส่วนก็ตายแล้วมีรอยกัดแทะ
เขาสันนิษฐานว่าหมาแมวมันกินกันเองเพราะมันอดหยาก
ในตู้เย็นตู้แช่มีซากหมาแมวตายไปแช่อยู่เป็นสิบสิบตัว
มันเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพนี้พร้อมกัน
ทางมูลนิธินะคะเมื่อวานเมื่อวันศุกร์ได้รับ เรื่องนะคะจาก จากประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณ บ้านเกิดเหตุเนี่ยนะคะแจ้งว่ามี มีการ แมว พบซากแมวอยู่ใน
กรง โอ้ย ข้างล่างเต็มเลยค่ะศพ อันนี้คือซากศพแมว ในนี้ล้วนแต่เป็นซากแมวนะ ทุกคน คือสภาพแบบ บีบหัวใจมากใครที่เป็นทาสแมว เป็นยังไงหืม
ใช่นี่ตรงนั้นคงจะกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นเน่าน่าดูนะ

เราไม่ได้กลิ่นเราแบบโอ้โหมันน่าจะกลิ่นแรงมาก
แล้วโดยรอบตู้เย็นนะคะพี่ก๊อฟคือเหมือนแบบเป็นขยะ
แล้วก็ข้าวของสิ่งที่แบบเหมือนถูกทิ้งปล่อยปะละเลยไว้นาน
แล้วดูสิเนี่ยอันนี้คือสภาพตัวที่มันรอดชีวิตมันผอม
แบบไม่รู้จะผอมยังไงแล้วอะ แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพนะ
บ้านหลังนี้อยู่แถวฮาไทยราชสามสิบเก้ากรุงเทพมหานครเป็นบ้านสองชั้น
แต่ว่าข้างนอกข้างในบ้านคือมันเต็มไปด้วยขยะคุณผู้ชม
เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านนะ มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้นะ
แต่บ้านหลังนี้เหมือนว่ามันไม่ได้มีการทำให้มันสมบูรณ
เหมือนไม่ได้มีคนอยู่หรือยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ
กลุ่มคนที่ไปเป็นเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์แล้วก็วอสด็อกไทยแลนด์
รวมทั้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเขาเข้าไป
เหมือนบ้านหลังนี้เขาจะสร้างไม่เสร็จนะ
ยังไม่มีคนไปซื้ออยู่หรืออย่างไรนี่แหละครับ
เขาอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อของ
ของบ้านที่คนที่เปิดประตูให้เมื่อกี้
ยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
จากการตรวจสอบไปเจอซากแมวมากกว่าสิบตัวที่ตายไปแล้ว
บรรจุในถุงดำแช่ในตู้เย็นรวมทั้งมีแมวนอนตายที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองอีกสิบตัว
แล้วก็ไปเจอซากแมวตายคากรงและมีร่องรอยของการกัดแทะ

นี่คือในบ้านอะไอ้ตัวที่อยู่ในกรงมันมีร่องรอยการกัดแท้
ก็เลยสันนิษฐานว่าพอมีตัวที่ตายไอ้ตัวที่มันรอดมันหิว

ถูกต้องเหลือแต่กระดูกก็มีนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องรีบทยอยนำหมาแมวที่มันลอดออกมา
ปฐมพยาบาลก่อนนะฮะ

ส่วนที่ตายก็รวบรวมไปเผาที่วัดกันต่อไป
ถามคุณสุพลที่อ้างว่าเป็นพ่อเจ้าของบ้าน
อ้าวคุณสุพลมันมันมันยังไงอะ
คนที่เลี้ยงเป็นลูกสาวนะ ลูกสาวเลี้ยงมาสิบกว่าปีแล้ว
ก่อนที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ถามว่าซื้อเอาไว้ทำไม
นำมาเลี้ยงหมากับแมวที่มันเจ็บป่วย
แล้วก็มีการเปิดรับบริจาคเงินค่ารักษาหมาแมว
แต่ว่าแต่ละตัวมันอยู่ที่ประมาณสักสี่หมื่นห้าหมื่นบาท
ก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยมีรายได้ต่อเดือนประมาณหนึ่งแสนบาทต่อเดือน
นะฮะแต่หลังมาเนี่ยมันก็มีวิกฤตต่างมากมาย
รายได้ก็ลดลงดูแลหมาแมวไม่ได้
นะฮะก็เลยสภาพอย่างที่เห็น อืม
รับบริจาคมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เขาคาดหวังหรือเปล่าไม่ทราบ
ล่าสุดมีโอกาสได้คุยกับลูกสาวไหมคุณพ่อบอกว่ามีโอกาสได้คุย
ลูกสาวยอมรับว่าเสียใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่ตำรวจสนคณะยาวบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย
หมายถึงผู้หญิงคนนั้นน่ะนะลูกสาวคุณสุพลเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นะเดี๋ยวหลังจากวันที่สี่ที่ผ่านมาคือเขาเหมือนเขาขับรถ
หนีเจ้าหน้าที่แล้วเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปขับรถออกจากบ้าน
หนีเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปชนกำแพงรั้วบ้านของหมู่บ้าน
แล้วก็เลยสลบคามรถก็เลยไปอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าเจ้าของบ้านหายดีแล้ว
อันนี้สภาพรถที่ขับไป ตำรวจบอกว่าถ้าเจ้าของบ้านหายดีแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำในประเด็นที่เอ๊ะทำไมแมวมันตายเยอะ
แล้วคุณใส่ถุงดำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ มันเกิดจากการที่มันป่วยตายหรือเปล่า ค่ะ
หรือมันถูกทารุณกรรมหรือเปล่าส่วนการเปิดบัญชีรับบริจาคเนี่ย
เอาสัตว์มาบังหน้าหรือเปล่า แล้วเงินที่รับบริจาคไป อ้อ
คุณไปใช้เองหรือเปล่า ถูกต้องแล้วคือเงินบริจาคมาเยอะมากนะ
สี่หมื่นห้าหมื่นบาทหรือว่าแต่ละตัวคือต่อตัวนะคะ
แล้วก็เดือนเดือนหนึ่งคุณคิดดูนะคะว่าเขาจะได้รับเงินบริจาคเท่าไหร่
แต่สิ่งที่เราได้กลับมาคือสภาพแมวที่แบบสู้ผอมเหลือแต่กระดูก
ก็นั่นน่ะสิ ชมพู่คิดว่าหลายๆคนที่ได้ดูข่าวนี้
ก็คงแบบ บีบหัวใจอะ
ขณะที่ฉันดูดิฉันยังรู้สึกว่าสงสารน้องแมวอะค่ะ
จากที่เดิมทีบอกว่าจะทำบุญเป็นการดูแลสัตว์ช่วยเหลือสัตว์ที่ป่วย
เพื่อรักษาพยาบาลจนหายแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการได้บาปแทน ถูกต้อง

ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดการทารุณกรรมสัตว์ขึ้นมา
ก็โดนข้อหานี้ค่อนข้างหนักเหมือนกัน

แล้วแมวบางตัวที่เขาเหมือนหาอาหารกินไม่ได้

เพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ